คุณผู้ชมกรณีที่ชาวลาวสามคนเนี่ยได้ก่อเหตุยิงตำรวจที่หน้าร้านคาราโอเกะที่อยุธยา
เหตุการณ์เกิดช่วงตีสองครึ่งของเมื่อวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมา
ตอนนี้ตำรวจจับหนึ่งในสามคนที่ก่อเหตุได้แล้ว
แล้วก็มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะทางด้านพันตำรวจเอกสง่าธีระสรัญญานนท์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
คุมตัวในหนาวคนนี้เสื้อสีชมพูอ่อนๆเนี่ยนะคะเป็นแรงงานชาวลาว
ในสามผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงสิบตำรวจโทสรรจันเที่ยง
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพบริเวณริมถนนจอมพลป.
ทีนี้การทำแผนก็ใช้เวลาไม่นานค่ะประมาณสักยี่สิบนาที
หนาวผู้ที่ก่อเหตุก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ทีนี้สิ่งที่เขารับสารภาพแล้วก็ให้การกับตำรวจ
เราจำลองเป็นกราฟิกอธิบายให้คุณผู้ชมได้เข้าใจนะคะ
คำให้การรับสาภาพของนายหนาวเอง
รวมถึงคำให้การของสิบตำรวจโทสรรคนเจ็บก็บอกตรงกัน
คือในช่วงเวลาตีสองของวันเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจโทสรรคนเจ็บพร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกปริณฑร
สร้อยคำรองสารวัตรปราบปรามสพเสนาช่วยราชการของบกพจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

แต่งกายนอกเครื่องแบบไปนั่งดื่มกินกันที่ร้านคาราโอเกะที่เกิดเหตุ
กระทั่งเวลาตีสองนะครับคนเจ็บก็คือสิบตำรวจโทสารันออกจากร้านมา
ระหว่างนั้นมีกลุ่มชายชะกันสามคนที่มาเที่ยวดื่มกินที่ร้านเดียวกัน
ที่จอดต่อท้ายรถของตำรวจ
จังหวะที่กลุ่มชายทั้งสามคนขับรถออกจากที่จอดรถ
ปรากฏว่ามาเฉียวชนกับรถของสิบตำรวจโทสรรได้รับความเสียหาย

ก็เลยเห็นเหตุการณ์ออกมาดูร่องรอยที่รถ
ส่วนกลุ่มคู่กรณีขับรถออกไปจอดอยู่ริมถนนห่างไปประมาณ ห้าถึงหก เมตร
แล้วก็ลงมาดูความเสียหายรถของตัวเขาเองด้วย ค่ะ
และจากนั้นคนขับเปิดประตูขึ้นรถจะหลบหนี
ส่วนเพื่อนอีกสองคนกระโดดตามขึ้นรถกระบะท้ายรถ
ตำรวจโทสรรรีบวิ่งไปตามแล้วก็เรียกให้หยุดรถมาเจรจากัน
แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับ
เมื่อหนึ่งในชายชะกันที่นั่งในกระบะท้าย
ชักปืนออกมายิงใส่สิบตำรวจโทสรร
ได้รับบาดเจ็บล้มซุดลง
และยังลั่นไกยิงซ้ำอีก สามถึงสี่ นัด
กระสุนถูกกระบะของสิบตำรวจโทสารัน

และหลังจากนั้นรถกระบะคันนี้ก็หลบหนีไป
เพื่อนตำรวจคือร้อยตำรวจเอกปริณฑร
ที่ไปด้วยกันรีบนำตัวสิบตำรวจโทสรร

นะครับ ค่ะซึ่งทางด้านพันตำรวจเอกสง่า
ธีระสรัญญานนท์รองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ก็บอกว่านายหนาวได้ยอมรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหาเลย
แล้วก็ตอนที่ก่อเหตุในหนาวก็มึนเมาสุราขาดสติแล้วก็ก่อเหตุ
เบื้องต้นในหนาวถูกแจ้งสี่ข้อกล่าวหานะคะ
ก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
ยิงปืนในที่สาธารณะแล้วก็ทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์
ฟังเสียงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหน่อยค่ะ ส่วนนายเนาในนี้ให้การรับสารภาพ เมาไหมฮะตอนนั้น รับสารภาพครับ เมาฮะเมาเมาเมา เขาบอกไหมเขาเขาเขาตั้งใจยิงเพื่ออะไร เอ่อเพราะเมา
ขาดสติ ครับครับโอเคครับ พกพาอาวุธปืนยิงปืนแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ครับ ครับครับ ขอบคุณมาก กำลังติดตาม อยู่ฮะ ครับ ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหา อีกสองคนนี่มีการ พยายาม ติดต่อเข้ามา หรือว่า
คุณผู้ชมทีนี้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยเนี่ยนะคะ
คือตอนที่มีการเฉียวชนกันแล้ว
กลุ่มนายหนาวลงมานะแล้วดูรอยรถตัวเอง
แล้วทำท่าจะหลบหนีค่ะ
ทีนี้ทางฝั่งสิบตำรวจโทสารันเนี่ย
วิ่งออกมาเรียกให้กลุ่มนายหนาวจอดรถก่อน

จังหวะนั้นน่ะในหนาวยิงตำรวจนะคะ
เป็นจังหวะที่รถของกลุ่มนายหนาวกำลังจะหลบหนีนะคะ

แล้วตำรวจก็วิ่งตามรถของนายหนาวไปจนโดนยิงอะค่ะ
ตำรวจโทสรรก็เดินกลับมาเอามือกุมท้อง
เรียกให้คนมาช่วยเหลือคือภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
ทีนี้หลังจากนี้เดี๋ยวตำรวจก็จะสืบสวน
จะติดตามจับกลุ่มตัวผู้ที่ร่วมก่อเหตุกับนายหนาวอีกสองคน

แล้วทางตำรวจออกหมายจับแล้วนะคะ
คนที่หนีคือนายโบ้กับนายแก้ววิชัยศรีฮราช
ทั้งสองคนอายุประมาณ สี่สิบ ปี
ข้อหาที่ถูกจับกลุ่มคือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ